แต่เริ่มกันที่ความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
หลังจากที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนั้นจะขาดกองกลางคนสำคัญอย่างสารัชอยู่เย็นในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ
จากการที่ทีมชาติไทยนะครับจะพลาดใช้งานสหรัฐอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยที่เจ็บข้อเท้า
เรื่องนี้ครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีการสอบถามไปยังสองอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอย่าง
อาจารย์รังชาญวิทย์ผลชีวินและโค้ชเฮงวิทยาลาวหกุล
โดยจันหลังนะครับกล่าวว่าเชื่อมั่นว่าแม้ว่าไทยนั้นจะขาดสหรัฐ
ซึ่งเป็นนักเตะคนสำคัญแล้วก็เป็นตัวหลักนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนปัจจุบันคงมีผู้เล่นที่ทดแทนอยู่ในใจและไม่น่าจะกระทบกับรูปเกมมากนัก
ทางนี้เชื่อว่าสถานการณ์นั้นอาจจะสร้างวีรบุรุษขึ้นมาทดแทนได้
อย่างเช่นในอดีตนะครับที่ทีมชาติไทยมีกองกลางตัวหลักอย่างดัสกรทองเหลา
ต่อมาก็ได้สหรัฐมาแทนที่ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตอาจจะได้ผู้เล่นที่ดีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็เป็นได้ครับ
ก็บอกว่าสหรัฐนั้นถือว่าเป็นผู้เล่นที่เมื่อไปแข่งขันระดับนานาชาติ
มักจะมีคนมาบอกเสมอว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
เชื่อว่าจะมีผลกระทบกับทีมชาติไทยอย่างมาก
โดยขั้นแรกนะครับโค้ชเฮงเชื่อว่าจะต้องหาผู้เล่นมาทดแทนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าสหรัฐคือคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในขณะนี้
แต่ถ้าหากไม่สามารถหาผู้เล่นมาทดแทนได้ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนระบบการเล่นใหม่
ซึ่งตอนนี้ไทยนั้นยังพอมีเวลาให้ปรับทีมอยู่มากพอสมควรครับ
สำหรับสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก
รอบคันเลือกโซนเอเชียรอบสามหรือว่ารอบสิบสองทีมสุดท้ายนี้นะครับ
แข่งขันไปแล้ว ห้า นัดนะครับไทยมีเพียงแค่ หนึ่ง คะแนน
โดยเกมนัดที่ หก ครับ จะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของซาอุดิอาระเบีย
ฝูงของกลุ่มนี้ที่มีสิบคะแนนเท่ากันกับญี่ปุ่น
แต่ว่าซาอุนั้นลูกได้เสียดีกว่ารังจ่าฝูง
คู่นี้แข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ